วันนี้กรมสุขภาพจิตมีการเปิดบ้านศรีธัญญานะครับ
จัดกิจกรรมวันไบโพล่าโลกประจำปี สองพันห้า
พร้อมทั้งระบุว่าผู้ป่วยโรคนี้รักษาหายได้
รวมทั้งอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้ครับ
ไบโพล่าหรือว่าโรคอารมณ์สองคั่ว
เป็นหนึ่งในโรคอารมณ์ผิดปกติที่พบได้ทั่วโลก

จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนผิดปกติ

ร้องไห้ง่ายเชื่องช้าคิดช้า
รู้สึกว่าชีวิตนั้นไม่มีคุณค่าครับ

จะมีอารมณ์ที่ดีขยันผิดปกติ

พูดคุยกันกับทักทายคนอื่น
แม้ว่าจะคนแปลกหน้าก็เชื่อมั่นตัวเองมาก
ครับโรคนี้สามารถรักษา
และกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้

แต่ว่าสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้
สูงถึงร้อยละเก้าสิบหากไม่ได้รักษาหรือติดตามดูแลอย่างเหมาะสม
ดังนั้นการรักษาด้วยการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
จากข้อมูลของงานเวชศาสตร์สถิติฝ่ายแผนงานและสารสนเทศ
โรงพยาบาลศรีธัญญากรมสุขภาพจิตก็พบว่า
ผู้ป่วยไบโพล่ามาใช้บริการเพิ่มสูงขึ้นทุกปีครับ
ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ป่วยนอก เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน
มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับที่อยู่ที่ เก้าพันห้าสิบเอ็ด คน
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีจำนวนผู้ป่วย แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คนครับ